คุณผู้ชมคะใครเครียดอยู่หยุดมาดูข่าวนี้ค่ะ

เพราะว่าล่าสุดนะคะพี่แจ๊กรีนไปเจอตัวพี่ด้ามาค่ะ
โอ้โหเพื่อนก็ฝากด่ากันขมเลย

นี่ถ่ายเซ็กซี่บิกินงบิกินี่ไม่มีเลย
พี่ด้ายังไงพี่ด้าแฟนห่วงหรือเปล่านะ
ก็บอกว่าเรื่องนี้ที่มีคำตอบนะคะ
คุณผู้ชมไปหัวเราะกับพี่ด้า กันเลยจ้า
ต้นหอมหาว่าด้าตัดราคาแต่อยากจะบอกเพื่อนตรงนี้นะคะ
ว่าเขาจ้างที่คุณภาพ

เหมือนรถเข็นเลยอะเธอเหมือนจะเข็นรถเข็นนะ
จริงแล้วเนี่ยก็คืออยากบอกตรงนะคะ

กลัวว่าบางคนบอกอุ๊ยแฟนห่วงหรือว่าอะไรอย่างนี้
ห่วงใช่ไหมไม่ใช่เพราะอ้วนขึ้นค่ะอ้วนขึ้นค่ะ

ทั้งคู่เลยละกันพี่ดาด้านี่ก็สวยสดใสแหม
ออร่าเปล่งปังเนาะ